วัฒนธรรมและก็ประเพณีวิถีชีวิตดั้งเดิม แล้วก็แปรรูปสินค้าในชุมชนมาเป็นสินค้าที่ทำรายได้เป็นอย่างดีครับ
เพราะชาวบ้านที่นี่รวมตัวกันตั้งศูนย์วิจัยงานหัฐกรรม
สร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน
เนื่องจากมีของดีที่ทำกันมาแต่บรรพบุรุษอยู่แล้ว
จึงนำมาพัฒนาต่อยอด

ทุกกระบวนการพิธีพิถัน
เช่นเสื้อผ้าทั้งของผู้หญิงและชาย
ย่าม ผ้าปูโต๊ะ ผ้ารองจาน
ผ้าพันคอผ้าคุมไหล่หมอนกระเป๋า

มีทั้งแหวนกำไรสร้อยคอสร้อยคอมือ

มีตระก้าใบเล็กใบใหญ่ไว้คอยจำหน่ายด้วยครับ
ที่เด่นก็มีสามอย่างด้วยกัน

เพราะในชุมชนเนาะผลิตเครื่องเงินผ้าทอแล้วก็จักสารค่ะ

ถ้าเป็นเครื่องเงินก็เป็นความเชื่อในเรื่องความที่ว่า
เครื่องเงินอยู่กับบ้านแล้วสุขสบายอย่างนี้ค่ะ

แล้วก็จากสารนี้เป็นเครื่องแบบว่า
ไว้ใช้เป็นตะกร้าเป็นแบบใส่ของ
หรือว่าเราจะใช้เป็นขนของอะไรอย่างนี้

เราคิดว่าถ้าเราได้รวมกลุ่มแล้วถ้าเราได้ขาย
เราเล็งเห็นว่าสินค้าที่เราทำ
อะไรที่เราทำอยู่แล้วเราใช้อยู่แล้ว
อาจจะเป็นการเพิ่มมูลค่าในเศรษฐกิจค่ะ
แล้วก็เป็นรายได้เสริมของครอบครัวแต่ละครัวเรือนค่ะ
แต่ก่อนสถานที่แห่งนี้เป็นอาคารไม้
วิจัยโลหิตและทุกโภชนาการ
ของศูนย์วิจัยยาวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลมหาราชจังหวัดเชียงใหม่
แต่ปล่อยทิ้งร้างและมอบให้ชุมชนเมื่อปี สองพัน
ก่อนจะถูกพัฒนามาเป็นศูนย์วิจัยหัตกรรม
เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน ปี สองพัน
ถือเป็นศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่ชุมชนผลิตขึ้น
สร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวได้อย่างดีครับ

มีลูกค้าและกลุ่มทัวร์แวะเวียนเข้ามาไม่ขาดสาย
ต้องขอมอบเงินสนับสนุนอาชีพดีแบบนี้
ให้กับกลุ่มหัตกรรมบ้านห้วยต้มได้ทำอาชีพดีแบบนี้ต่อไปนะครับ
แล้วก็มีของที่ระลึกเล็กน้อยมอบให้ด้วยนะครับ

สำหรับเมนูสุขภาพที่เป็นเมนูน้องใหม่
เรียกได้ว่าเป็นสาหร่ายอย่างหนึ่ง
แต่ว่าเป็นสาหร่ายพันธุ์ช่อพริกไทย
แล้วก็เป็นเมนูสุดยอดเมนูสุขภาพจากทะเลอันดามันด้วย
หน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ยังคงเรียกน้ำลายกันอยู่อย่างต่อเนื่อง
โอ้โหนี่เป็นอะไรเนี่ย
เมนูนี้คือส้มตำสาหร่ายช่อพริกไทยนั่นเอง
เขาเรียกว่าเป็นเมนูยอดฮิตของทางร้านเกาะเขี้ยมซีฟู้ด
ตำบลบางเตยอำเภอเมืองจังหวัดพังงาค่ะ
นางพันรณีลิ่มเกิดผลเจ้าของร้านนะคะ
บอกว่าเป็นอาหารจานเด็ดที่ลูกค้านิยมชื่นชอบเป็นอย่างมาก

โดยนำเอาสาหร่ายสดมาล้างน้ำจืด
แล้วก็ทำเครื่องส้มตำรอไว้ค่ะ
เวลาจะกินก็ตักน้ำส้มตำมาราดลงบนสาหร่ายกินแบบเป็นคำกันได้เลย
อย่างที่ชิคกี้พายบอกมาสักครู่นี้
ฉันบอกเมื่อสักครู่นี้ อันนี้ไปดูที่มาที่ไปกันว่าเขามายังไง ใช่แล้ว
โดยทางร้านนะคะจะไปซื้อสาหร่ายช่อพริกไทยที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงชายฝั่งพังงา
สัปดาห์ละสองครั้งครั้งละยี่สิบกิโลกรัมในราคากิโลกรัมละสองร้อยสามสิบบาทและหนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ
สาหร่ายช่อพริกไทยนะคะเป็นการทำวิจัยเพาะเลี้ยงของศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงชายฝั่งพังงา
เพื่อส่งเสริมให้ชาวบ้านได้นำไปเพาะเลี้ยง
ซึ่งทางศูนย์ได้เริ่มเพาะเลี้ยงสาหร่ายช่อพริกไทยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ แล้ว
โดยเอามาจากธรรมชาติที่อยู่ในทะเลนั่นเอง
พบว่าสาหร่ายช่อพริกไทยนี้คนสามารถกินได้และเป็นอาหารเพื่อสุขภาพด้วยนะคะ
เนื่องจากมีประโยชน์ต่อร่างกายมาก
จึงได้คิดหาวิธีการทำเป็นรูปแบบที่จะทำเป็นอาหาร
อย่างเช่นเมื่อสักครู่นี้ส้มตำสาหร่ายและกรีนคาเวีย
และยังเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่สามารถจะช่วยเพิ่มรายได้ให้กับชาวบ้าน

ก็จะให้หันมาเลี้ยงสาหร่ายชอบพริกไทยควบคู่กันไปด้วยค่ะ
โอ้โหแล้วตอนนี้ได้ข่าวว่ากระแสมาดีมาก
สำหรับเจ้าสาหร่ายไอ้ช่อพริกไทยเนี่ยนะ
ใช่แล้วเพราะว่าปัจจุบันนี้เห็นขายกันเยอะแยะมากมาย
ใครอยากลองสามารถหาซื้อมาลองกันได้นะคะ

และวันนี้ค่ะรายการตลอดข่าวของเราเวลาหมดลงแล้วนะคะ
ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ส่งข้อความผ่านทางไลน์

เฉพาะเรื่องราวของของกินเพียบเลยนะคะ

สวัสดีครับ